เล่าเส้นเป็นเรื่องขอส่งท้ายปี สองพันสิบหก ด้วยการไปเยือนเมืองสุรินทร์เพื่อค้นหาเรื่องราวของเมนูก๋วยเตี๋ยวเนื้อในตำนาน
เจ้าของฉายาก๋วยเตี๋ยวตูดช้างที่ชาวสุรินทร์รู้จักกันมานานกว่า หกสิบ ปี
ต่อด้วยบะหมี่ไข่สู้ชีวิตที่อุทิศเวลากว่า สิบ ปี ในการคิดค้นสุดยอดบะหมี่ไข่
จนโดนใจชาวสุรินทร์ปิดท้ายด้วยฮายิชิโซเมนเมนูเส้นเย็นรสชาติต้นตำรับแท้สไตล์ญี่ปุ่น
ในเล่าเส้นเป็นเรื่องเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมเวลาเที่ยงตรงทางไทยรัฐทีวีค่ะ